ส่วนในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับ
ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพของการทำความดีและความสำนึก

ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
ทั้งจากชาวไทยในต่างแดนและก็จากชาวต่างชาติครับ
เริ่มจากภาพความทราบซึ้งใจนะครับ
ที่โพสต์ไว้โดยผู้ใช้งานทวิตเตอร์

ที่มีพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ประดับไว้บริเวณหน้าร้าน
และพนักงานชาวต่างชาติได้ร่วมแสดงความอาลัย

โดยสวมเสื้อสีดำลายเลขไทยนะครับ

ซึ่งภาพนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้คนในโลกออนไลน์
จนมีการแชร์ต่อไปจำนวนมากนะครับ

พบว่าร้านอาหารในภาพมีชื่อว่า
เป็นร้านของคุณสายพินมัวชาวเพชรบูรณ์

โดยเปิดร้านอาหารไทยให้บริการมาเกือบ แปด ปีแล้วนะครับ
ก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัย

เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยครับ
นอกจากนี้นะครับภาพร้านอาหารในอังกฤษแล้วนะครับ
โซเชียลยังได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ

หรือว่าเพลงชะตาชีวิตมาบันเลงอย่างภัยร้อ

ครับก็เป็นคลิปแห่งความประทับใจนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

ก็มีผู้เข้าชมกว่า สี่แสนสี่หมื่น ครั้ง
แล้วก็แชร์ไปนับหมื่นครั้งนะครับ

ศิลปินชาวต่างชาติในประเทศไทยนะครับ
ร่วมใจกันขับร้องเพลงที่ชื่อว่า
เพื่อถวายความอาลัยแล้วก็น้อมรำลึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ
เพลงนี้นะครับก็มีความหมายที่ว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
เป็นดั่งแสงสว่างที่ไม่เคยดับในใจของชาวต่างชาติ
ผู้ที่ได้เข้ามาพักอาศัยภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์
โดยแต่งทำนองและควบคุมการผลิตโดย

เข้าร่วมเล่นดนตรีในครั้งนี้ด้วยครับ